สวัสดีครับข้าวใส่ไข่ ใหม่ อ่านะฮะ สด ให้เยอะ
วันนี้เราอยู่กันสองคนนะพี่หนุ่ม ถูกต้องนะครับ
เราดำเนินรายการกันสองคนนะครับผมกับคุณรถเมย์
เดี๋ยวจะบอกที่มาที่ไปว่าหลายคนในที่นี้หายไปไหน
ค่ะ นะครับเอาเป็นเรื่องแรกในวันนี้ก่อนนะครับ
เป็นเรื่องราวของโควิด สิบเก้า คุณผู้ชมครับ
วันนี้เรียกว่าเป็นประเด็นที่ดังและเป็น Talk of the Town นะครับ
เพราะว่ามีดาราชื่อดังครับคุณแมททิวดีน
ออกมาประกาศนะครับว่าตัวเขาเองเนี่ย
ติดเชื้อไวรัสโควิดไวรัสโควิดเนี่ยนะฮะ
ค่ะ ก็เรียกว่าเอ่อเป็นสิ่งที่ออกมาจากตัวเขาเอง
ปากเขาเองเลยอะเดี๋ยวเรามีคลิปนะฮะ
เรามีคลิปลองลองเปิดดูหน่อยนะครับ ก็อยากจะแจ้งให้ทุกคนทราบ
ยิ่งคนที่ใกล้ชิดผมและได้สัมผัสผมในช่วง สามสี่ วันที่ผ่านมาครับว่า
ผมเป็นโควิด สิบเก้า ครับไวรัสที่กำลังระบาดอยู่ในประเทศไทยและทั่วโลกตอนนี้ครับ
ยังไงผมจะแจ้งรายละเอียดเพิ่มเติมมา หลังจากนี้หลังจากที่ที่มีข้อมูลเพิ่มเติมครับ
แต่ยังไงก็แจ้งไว้สั้นๆก่อนแล้วกันนะครับว่าผมเป็นโควิด สิบเก้า ครับ
เนี่ยนะครับก็คือเป็นกรณีของทางคุณ แมททิวที่ออกมาแจ้งนะครับ
คือกรณีของคุณแมททิวที่เป็นเนี่ยเพราะว่าตัวเขาเอง มีอาการเป็นไข้
ใช่เพราะเขาถามไปว่าแบบเอ๊ะเขามีอาการอะไรคือมีไอหรือมีอะไรไหม
คือจริงคือเป็นไข้เลยแค่เป็นไข้เลยแล้วก็ขั้นเนื้อขั้นตัว
เป็นไข้เท่าไหร่ฮะ

กว่าที่คุยทางคุณแมททิวนะฮะสามสิบแปดกว่าแล้วก็มีอาการขั้นเนื้อขั้นตัว
มีการปวดเมื่อยตามตัวนะครับหลังจากนั้นก็ไปหาคุณหมอ
ตอนแรกตรวจเนี่ยไม่เจอครั้งแรกตรวจไม่เจอนะครับ
แล้วทางคุณแมททิวเองก็ไม่สบายใจบอกอยากตรวจโควิดนี่แหละ
เพราะว่าต้องตรวจนะเพราะว่าผมมีลูกนะฮะ

ถ้าเกิดมันมีอะไรเกิดขึ้นอยากตรวจให้ชัวร์
ก็เลยตรวจซ้ำอีกครั้งหนึ่งปรากฏว่าพอตรวจอีกครั้งหนึ่งเจอ

ก็คือมีประเด็นของโควิด สิบเก้า เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะครับ
ทีนี้เขาก็เลยไปดูกันว่าในช่วงระยะเวลา
ตามที่คุณแมททิวบอกประมาณ สามสี่ วันที่ผ่านมา
ก่อนหน้านี้เขาก็ไปไหนมาบ้าง
หลายคนก็จะได้รู้ว่าโอเคทำอะไรกันมานะก่อนหน้านี้

ครับผมอะโอเคผมขออนุญาตไล่เรียงเลยแล้วกันนะครับ
สรุป เคสของคุณแมททิวกรณีของคุณลิเดียเองเนี่ย
มีการไปตรวจด้วยเหมือนกันแต่ว่ายังไม่พบเชื้อ

ตอนนี้ไม่พบเชื้อนะครับของคุณลิเดียนะฮะ
ได้มีการไล่เลียงนะครับไทม์ไลน์ต่างนานาเนี่ยนะฮะ
คือคุณแมททิวเองเนี่ยนะครับ
ไปถ่ายรายการเสือสิงกระทิงซ่าสาว
วันที่แล้วนะฮะพิธีกรที่ไปถ่ายด้วยกันเนี่ย
ก็จะมีหนูเล็กนะฮะก็เรียกว่าเอ่อ

มีดีเจนุ้ยนะฮะก็บอกกำลังไปตรวจนะครับ
คุณบอมธนินเองก็โพสต์ไอจีออกมาแล้วนะครับ

ก็คุณกายรัชชานนท์นะครับก็ติดต่อคุณทางคุณฮารุไปนะฮะ
แล้วก็ตอนนี้โทรกลับมาแล้วรอโทรกลับมา
คุณกระแตคุณโบวี่นี่ก็บอกว่าเดี๋ยวจะไปตรวจนะครับ
แล้วก็คุณกะแตก็ประกาศมาผ่านทางไอจีแล้วว่า
เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวจะกักตัวเอง
ก็คือมีหลายคนที่ได้พบเจอคุณแมททิว

ตอนนี้บางคนก็ออกมาพูดผ่านสื่อในอินสตาแกรม

ตอนนี้เขากำลังทำอะไรอยู่กักตัวไหม
ไปหาหมอหรือยังหรืออะไรแบบนี้นะคะ

นะครับวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์คุณลิเดียนะฮะคุณแมททิว
พร้อมด้วยน้องดีแลนด์เนี่ยนะครับเที่ยวเกาะทะเลเกาะกูดกันที่จังหวัดตราด
แล้วก็วันที่เก้ามีนาคมนะครับที่ค่ายมวย คงสิทธา

ก็คือเขาบอกว่ามีหมอเจี๊ยบ
ไปเมื่อสามวันก่อนตอนนี้ยังติดต่อไม่ได้
มีแก๊งโพสต์ภาพลงน้ำเมื่อสี่วันก่อนนะฮะที่เป็นแบบเป็นเพื่อนกัน
แล้วก็น้องกันเนี่ยนะฮะที่ไปออกกำลังกายกัน
ก็จะมีคุณอาร์ตพระสุทธิ์มีคุณนัทเทพหัสดิน

แล้วก็มีคุณหนุ่มคงกระพันธ์
เนี่ยนะครับที่ออกกำลังกายแล้วก็ลงไปอยู่ในอ่างน้ำร่วมกันนะฮะ
อันนี้คือตามข่าวที่บอกมาแบบนี้นะฮะ

นี่เขาก็ลงคลิปในอินสตาแกรมของเขาเองแล้วของพี่อาร์ต
เดี๋ยวเราจะเปิดให้ดูนะมีของคุณหนูเล็ก
ที่เราเห็นอยู่แล้วแล้วก็พี่อาร์ตด้วย
ขออนุญาตฝากทีมงานก่อนนะพอดีอันนี้เป็นข่าวด่วนเข้ามา
ฝากทีมงานช่วยประมวลภาพของนักแสดง
ที่ได้มีการลงไอจีนะครับว่าใครเป็นใครอะไรยังไงกันบ้าง

ยังมีนักแสดงที่ไปทานข้าวกับทางคุณแมททิวและคุณลิเดียนะครับ
ในวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์มีคุณดีเจแมนมีคุณใบเตย
บุญเตยเองก็บอกตอนนี้กำลังจะไปตรวจแล้วนะครับ
แล้วก็วันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์มีคุณบี้กับคุณกิฟ
นะฮะตอนนี้ยังติดต่อไม่ได้นะครับ
แล้วก็แน่นอนครับว่า

จริงมันมีกรณีที่เขาแบบไอ้นี่โรงเรียนอยู่แล้วนะคะ
ก่อนหน้านี้อยู่แล้วที่มีเรื่องผู้ปกครองอะไรแบบนี้ด้วย
โรงเรียนก็ปิดอยู่ใช่ถูกต้อง นะฮะ
จะมีคุณพลอยเชอร์มานนะครับ ใช้ผู้กำกับคนเดียวกัน คุณพลอยนี่คือ
ผู้จัดการ ผู้จัดการคนเดียวกันก็เลยติดต่อไป ผู้จัดการคนเดียวกัน
ตอนนี้ก็เดี๋ยวรอฟังอีกทีนึงว่าจะเป็นยังไงนะคะ
ครับผมแน่นอนครับว่าเรื่องราวเหล่านี้
อีกสิ่งหนึ่งที่เราต้องพูดก็คือเรื่องราวของรายการสามแซ่บ
ให้ทางรายการเข้าไปถ่ายทำเมื่อวันอังคารที่ผ่านมา
คนที่ไปมีคุณม้าออนภานะครับมีคุณการาแมที่ไปนะฮะ
ตอนนี้ไปตรวจร่างกายแล้วไปตรวจเลือดแล้ว
ไม่ใช่นะฮะไปตรวจ ไปเช็คไปเช็คผลโควิดนะครับ ไปเช็ค

ของพี่ม้าจะรู้ผลพรุ่งนี้ยังไม่รู้ ตอนนี้ก็ยังไม่รู้ ใช่ นะฮะ
ชั่วโมงหลังจากนี้นะครับจะรู้ว่า
คุณม้าเองกับทางคุณกะละแมที่ไปนั่งสัมภาษณ์

ซึ่งวันนี้เขาจะทำการฆ่าเชื้อที่ค่าย
ดังนั้นตอนนี้เราไปดูคลิปน้อง
ว่ามีพี่ดาราคนไหนบ้างที่แบบว่าใกล้ชิดในช่วงนี้
แล้วก็ออกมาโพสต์ในสื่อออนไลน์ด้วยค่ะ
เชิญค่ะ ลองดูนะฮะ อืม อะโอเค
คลิปมานะครับผมขออนุญาตพูดเรื่องนี้ก่อนแล้ว
กันเอ่อเป็นเป็นเป็นเอ่อการเขาเรียกอะไรอะ

หรืออาจจะไม่ใช่นะฮะเอางี้ละกัน

ดังนั้นพิธีกรก็คือคุณกะละแมคุณม้า
รวมถึงทีมงานทุกคนทุกฝ่าย

ของกรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุขเรียบร้อยแล้วนะครับ

คุณกะละแมกับคุณม้าณเวลานี้อยู่ที่โรงพยาบาล
แต่แน่นอนครับเรื่องราวนี้ไปถึงทางคุณหนูเล็กด้วย

แล้วก็เป็นพิธีกรที่สัมภาษณ์คุณแมททิวเหมือนกัน
ในรายการเสือสิงกระทิงโสด

กระทิงซ่าขอโทษนะฮะแล้วก็แกก็ออกมาร้องไห้แกตกใจ

คือตั้งแต่ได้ดูข่าว ที่พี่ แมทธิว

หนูกลัวมากหนูบอกตรง
ไม่ได้กลัวว่าอะไรนะกลัวว่า เราจะติดไหม
แล้ว ลูกหนูจะอยู่ยังไง
คือถ้าหนูติดลูกหนูจะอยู่ยังไง
หนูจะไปอยู่ตรงไหน
แต่หนูกลัวว่าว่าลูกด้วย ค่ะ

แต่ล่าสุดคลิปนี้ทางคุณหนูเล็กก็ลบทิ้งไปแล้ว
แล้วก็ลงคลิปใหม่ก็คือคลิปที่แกกำลังอยู่บนรถ

ผมไปซ้อมมวยที่ค่ายพี่แมทธิวอยู่นะครับ ก็ เอ่อจะพยายามไปตรวจให้วันนี้จะพยายามไปตรวจกำลังเช็คข่าวอยู่ว่าที่ไหน ตรวจแล้วก็ได้ผลเร็วที่สุดนะครับ ไม่อยากให้เป็นภาระต่อสังคมยังไงจะรับผิดชอบตัวเองนะครับ ส่วนตอนนี้ถามว่าระยะสุ่มเสี่ยงไหมมีครับ แต่ว่าอืม
ณวันนี้ห้าวันผ่านมาหรือหกวันผ่านมาที่เจอพี่แมทธิวไม่มีอาการใดๆทั้งสิ้นเกี่ยวกับตัวผมร่างกายแข็งแรงดี เมื่อเช้าก็เพิ่งไปตรวจไข้มาก็อยู่ประมาณสามสิบห้ากว่า นะครับไม่มีอาการไม่เจ็บคอไม่เป็นไข้ไม่ท้องเสียไม่ได้เป็นปวดกล้ามเนื้อมีไหมมีครับเนื่องจากอาการซ้อมมวยเท่านั้นนะครับ ยังไงก็ จะรับผิดชอบสังคมจะไปตรวจแล้ว

วันนี้อาจจะไม่ได้มีรอยของโรคคืออาการของโรคเกิดขึ้นแต่ไม่ได้หมายความว่าเชื้อผลออกมาให้เห็นเชื้อมันจะไม่ได้อยู่ในตัวของเรานะครับเพราะว่าอย่างที่เรารู้กันนะครับมันจะฟักตัวเนี่ย๗นะฮะเป็นอย่างเร็วสุดเนี่ยคือ๗วันมันแสดงตัวออกมาเลยนะฮะก็คือจะเป็นรอยโรคของเราที่ออกมาคือป่วยเอาถ่ายคลิปไกลหน่อยก็ได้ไม่ต้องถ่ายคุกใกล้มากหรอก
นู่นนี่นั่น หลังจากนั้น สิบสี่ วัน ถ้า เจ็ด วันไม่เกิดขึ้น สิบสี่ วัน นะฮะเป็นระยะที่เรียกว่าเจอไหมเจอ นะแต่น้อยนะฮะเจอแต่น้อย สิบสี่ วันนะครับ อืม ค่ะ

ก็มีถึง ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบแปด วัน

ก็คือมีอาการป่วยปวดหัวเป็นไข้ต่างนานา
ซึ่งจริงอาการของโคโรนาเนี่ย

สิ่งหนึ่งที่มันแตกต่างกันแบบชัดเจนเลยนะ
คือเรื่องของการหายใจ

บางทีการหายใจก็อาจจะไม่ได้ผิดปกติอะไร

ดังนั้นตอนนี้ก็คือสังเกตอาการตัวเอง
ถ้ารู้สึกว่ามีไข้ อยู่ในลักษณะของการขั้นเนื้อขั้นตัว

ครับผมนะฮะก็เรียกว่า
นักแสดงพิธีกรหลายคน
ที่แกเป็นโรคโควิด
แล้วปรากฏว่าหลายคนอยู่กับแก
อย่างที่บอกไปกะละแมพี่ม้า
คุณกระแต คุณโบวี่คุณกายเนี่ย
นะครับก็คืออีกหลายคน
ก็ตอนนี้เนี่ยไปรอตรวจกันเรียบร้อยแล้ว

อะไรนะ คุณ อ๋อพี่ตุ้ยด้วยเหรอ?
คุณตุ้ยด้วยอ๋อเป็นพิธีกรด้วย หลายคนนะเนี่ย เป็นพิธีกร คุณตุ้ย เป็นพิธีกร นะฮะแล้วก็มีใครอีก
มีคุณอาร์ตคุณนัทเทพ คุณทันธนากรคุณหนุ่มคงกระพันธ์อย่างที่ว่ากันไปนะคะ ครับผม
ซึ่งเดี๋ยวเราก็คงติดตามกันต่อไปแต่จริงต้องบอกนะว่าบางทีนะวันนี้
เวลาเราออกไปทำงานข้างนอกเองจริงไม่ใช่ว่าเราแบบรังเกียจอะไรกัน
หรือว่าเราแบบทำไมถึงไม่คุยทำไมถึงไม่ถ่ายรูปเซลฟี่ทำไมถึงอะไรอย่างนี้
มันก็มีกรณีออกมานะพี่หนุ่มสำหรับคนที่อยู่ในวงการ
บางทีก็อาจจะต้องแบบปลอดภัยไว้ก่อนช่วงนี้ไม่ได้ว่าเราหญิงอะไรนะคะ
ถ้าเกิดว่าออกไปเจอกันข้างนอกบางทีแบบว่าไม่ได้ถ่ายรูปกันแบบใกล้ชิด
หรืออะไรแบบนี้กับหลายคน เนี่ยนะครับวันที่สิบเอ็ดมีนาคม
คุณแมททิวไปอัดรายการทีวีพร้อมกับบอมชนินแล้วก็หนูเล็กก่อนบ่าย
วันที่สองมีนาคมลิเดียชกมวยกับแมททิว

แต่อย่างที่บอกไปนะครับว่าตอนนี้เนี่ยคุณลิเดียเองเนี่ยยังไม่ได้เจอ

ยังเชื้อยังเป็นลบอยู่นะฮะยังไม่เจอผลบวก

นายแพทย์โอภาสการวินพงศ์นะครับท่านเป็นอธิบดีกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์
แล้วก็ สกลหลักสิมนะฮะเซียนมวยชื่อดังเนี่ย
ออกมาโพสต์ในสื่อโซเชียลตัวเองนั้นป่วยติดเชื้อโควิด สิบเก้า

ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยทางเจ้าพนักงานต้องมีการติดตามข้อมูลตรวจสอบข้อเท็จจริงว่าป่วยจริงหรือเปล่า
เพราะชุดที่สวมใส่ไม่ใช่ชุดของสถานพยาบาล
หากป่วยก็ต้องได้รับการดูแลส่วนเรื่องของการโพสต์ทำได้เพราะเป็นสิทธิส่วนบุคคล
แต่หากไม่ป่วยอาจมีความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์
เพราะเท่ากับเป็นการให้เท็จให้ข้อมูลเท็จนะฮะสร้างความตื่นตนกให้กับประชาชน

คนรู้จักกันทั้งประเทศอยู่ดีเขาจะบ้าแล้วออกมาพูดว่าเขาเป็นโควิด สิบเก้า เหรอฮะ
ก่อนท่านออกมาพูดอะไรก็ต้องวิเคราะห์ด้วยสักนิดนึงนะฮะอันนี้คือไม่ได้ตำหนิไม่ได้ว่านะแต่ไหนๆก็เป็นถึงอธิบดีแล้ว
ผมก็ต้องออกมาพูดให้มันแบบมีข้อมูลสักนิดนึงอย่างน้อยติดต่อไปหาเขาก่อนแล้ว
มันคืออะไรเป็นยังไงไม่ใช่ออกมาออกข่าวแบบนี้
แล้วข้อมูลพอมันแบบนี้มันทำให้แบบสังคมมัน

ซึ่งมันไม่ใช่นะฮะ จริงภาพเขาอาจจะอยู่ที่โรงพยาบาล

รถเมย์พี่ถามหน่อยรถเมย์เป็นโรคโควิดแล้วออกมาบอกว่าเออผมเป็นดิฉันเป็นโควิด สิบเก้า เนี่ยอย่างเงี้ยคุณจะออกมาพูดเล่นเหรอ ไม่เล่นสิบ้า

มันเรื่องใหญ่ระดับแบบว่า

เขาก็บอกเลยว่าเขาไม่ได้ออกมาพูดเล่นนะเขาพูดจริง
เพราะฉะนั้นผมว่ามันต้องแบบ

วันนี้ก็อย่างที่บอกไปว่ามีเจอเพิ่มอีกใช่ไหมพี่หนุ่ม

แล้วก็ติดจากคนที่เรียกว่าไม่ได้กักตัวเองเนี่ยนะครับ

ว่าพบผู้ป่วยยืนยันเพิ่มขึ้นอีกห้ารายด้วยกัน
ป่วยแบบกลุ่มก้อนนะฮะแบ่งเป็นสองกลุ่ม
กลุ่มเดียวกับผู้ป่วย สิบเอ็ด รายแรกที่แถลงข่าว
วันนี้นะฮะอีกสองรายเป็นหญิงแล้วก็เป็นชายนะครับ
ซึ่งเจ้าหน้าที่นั้นอยู่ระหว่างการดูแลและติดตามผู้ใกล้ชิดแล้ว
ส่วนกลุ่มที่สองครับติดจากหญิงไทยอายุ ยี่สิบเจ็ด ปี
ซึ่งกลับจากการเสริมความงามที่เกาหลีใต้นะฮะ
เนี่ยนะครับคนนี้เนี่ยเป็นผู้ป่วยที่ยืนยันออกมาแล้วรายที่ห้าสิบ
พอกลับมาเนี่ยแล้วป่วยแต่พฤติกรรมก็คือไปกินเลี้ยงในผับแห่งหนึ่ง
ที่คนนั้นนิยมกันไป ไปกินทั้งหมดเนี่ยสิบเอ็ดคนนะฮะ
โดยผู้ติดเชื้อก็คือน้องชายของหญิงไทยคนนี้นะครับ
อีกสองคนเนี่ยเป็นเพื่อนหญิงและชายคือมีการดื่มสุราแก้วเดียวกัน
พูดคุยกันใกล้ชิดในเวลานานในผับขณะนี้อยู่ระหว่างการติดตามเพื่อนในกลุ่มนี้
อีกแปดคนนะครับมาติดต่อสอบถามแล้วก็จะมีการกักตัวนะฮะ
ขณะที่ผู้ป่วยรักษาหายแล้วเนี่ยอยู่ที่ สามสิบห้า ราย รักษาตัวในโรงพยาบาล สามสิบเก้า ราย
ป่วยหนักหนึ่งราย รวมผู้ป่วยสะสม เจ็ดสิบห้า ราย และไทยนั้นอยู่ในอันดับที่ สี่สิบเอ็ด ของโลกนะครับ
คุณผู้ชมครับด้านผู้ศูนย์เฝ้าระวังคนไทยกลับจากประเทศเกาหลีใต้
หลังรัฐบาลนั้นสั่งปิดศูนย์เฝ้าระวังนะครับกระทรวงคมนาคมเองได้มีการจัดหารถบัสขนาดใหญ่สองชั้น
จำนวนสิบหกคันครับรถโดยสารขนาดเล็กอีกสามคัน
เพื่อนำกลุ่มคนที่ถูกเฝ้าระวังทั้งหมด สองร้อยสี่สิบ คนนั้น ไปกักตัวยังภูมิลำเนาที่บ้านเกิด
และตรวจวัดไข้นะครับและทำความสะอาดคนไทยที่เดินทางมาจากเกาหลีทั้งหมดด้วยนะครับ
การฉีดพ่นละอองสารเคมีฆ่าเชื้อไวรัส

เนี่ยนะฮะ ก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งที่เกิดขึ้นนะครับว่า

กลุ่มแรกที่เมื่อวานมีการพูดคุยกันไปนำเสนอไป
พอหลังจากนั้นไปเที่ยวกันกับพักพวกเพื่อนฝูงที่อยู่ในเมืองไทย
อีกประมาณสิบกว่าคนรวมทั้งหมดแล้วประมาณสักสิบห้าคนนะฮะ
เสร็จปุ๊บปรากฏว่าชาวฮ่องกงนั้นน่าจะป่วย
แต่ก็ยังไปเที่ยวกับคนไทยด้วยกัน

หลังจากนั้นชาวฮ่องกงเดินทางออกนอกประเทศเราไปตั้งแต่วันที่สองมีนาคม
แต่คนที่ไปเที่ยวกับเขาเนี่ยเริ่มมีอาการป่วย
แล้วก็ถูกตรวจพบนะครับว่าเป็นโควิด สิบเก้า สิบเอ็ด ราย
หลังจากนั้นไปเจออีกสองรายในกลุ่มเดียวกันก็เป็นสิบ สิบสาม ราย นะ สิบสาม แล้ว
อีกสองรายกำลังเฝ้าระวังอยู่นะครับ
แล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งก็คือคนนี้แหละฮะเป็นหญิงไทยที่ไปที่เกาหลีใต้
ไปทำศัลยกรรมกลับมาไม่กักตัวนะฮะออกไปเที่ยว
ไปเที่ยวกับคนสิบเอ็ดคนนะฮะตอนนี้ติดไปอีกสาม
เนี่ยนี่คือสาเหตุของมันนะครับ
คือจริงเราอาจจะต้องช่วยกันนิดนึงคุณผู้ชมในเรื่องของการแบบ
หยุดการแพร่ไม่อย่างนั้นเนี่ยถ้าเราไม่ได้กักตัว

ถ้ามันมีความสุ่มเสี่ยงบางทีมันก็อันตรายนะคะ
ซึ่งณวันนี้เองประชาชนหลายคนก็เรียกว่าหันมาช่วยกันนั่นแหละ
หน้ากากหาไม่ได้ก็ช่วยกัน
ตอนนี้บางทีเจลล้างมือหาไม่ได้เราก็ต้องช่วยกันเองนะคะ
วิกฤตโควิด สิบเก้า ที่กำลังเกิดขึ้นในประเทศของเราก็ทำให้สิ่งของที่จำเป็น
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของหน้ากากเอยหรือว่าเจลล้างมือหลายอย่าง
ตอนนี้ราคาบางอันสูงขึ้นหาซื้อไม่ได้ก็แล้วแต่
ก็โพสต์ภาพประชาชนสองคนกับโต๊ะหนึ่งตัวค่ะ
แล้วก็เจลล้างมือจำนวนนึง
พวกเขาตั้งใจนำมาแจกให้กับประชาชนด้วยกัน
เดินผ่านไปผ่านมาบนรถประจำทาง

ในช่วงเศรษฐกิจแบบนี้มีแต่คนเอารัฐเอาเปรียบ
ขึ้นราคาสินค้าทั้งผ้าปิดปากทั้งเจลล้างมือ
แต่สังคมไทยก็ยังมีคนดีอยู่บ้าง

ที่นำเจลล้างมือมาแจกฟรีให้กับทุกคน
ทั้งคนที่เดินผ่านทั้งคนบนรถเมย์
ขอบคุณพี่ทั้งสองคนที่ทำให้สังคมนี้น่าอยู่ขึ้นเยอะ
หน้าป้ายรถเมมศรีประทุม
แล้วก็ลงวันที่ไว้วันที่สิบสามนะคะเดือนสาม
ขณะเดียวกันผู้สื่อข่าวก็รายงานไป
ที่วัดเขาพระทองจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ
ก็มีชาวบ้านจำนวนมากนะคะ
แห่ไปเช่าบูชาแหวนหัวนโมรุ่นแรก
เพื่อนำมาสวมใส่หลังจากมีการระบาดไวรัสโควิด สิบเก้า
เพราะมีความเชื่อตามโบราณว่าหัวนโม
เป็นเครื่องรางของขลังป้องกันปัดเป่าสิ่งชั่วร้าย
รวมทั้งโรคภัยไข้เจ็บ
ทำให้บรรยากาศที่วัดนั้นก็เรียกว่าผู้คนเดินทางมา
เช่าบูชาแหวนหัวนโมกันตลอดทั้งวัน
ทางวัดต้องจัดสถานที่อำนวยความสะดวกให้ญาติโยมด้วยนะคะ
ซึ่งเจ้าอาวาสวัดเขาพระทองก็เปิดเผยบอกว่า
วัดจัดสร้างหัวแหวนนโมเนี่ยนะคะ

เพื่อต้องการเป็นที่ยึดเหนียวจิตใจ

เพื่อนำรายได้สมทบทุนสร้างโบสถ์
จึงจัดสร้างแหวนหัวนโมแล้วก็หัวนโมเป็นรุ่นแรก

มีความเชื่อว่าหัวนโมสามารถปัดเป่าสิ่งชั่วร้าย

ทำให้ชาวบ้านทั้งในพื้นที่และนอกพื้นที่
เดินทางมาเช่ากันเยอะแยะมากมายทีเดียว

ว่ามันเป็นแค่สิ่งยึดเหนียวนะคุณผู้ชมนะ

ยังแบบออกไปข้างนอกใช้ชีวิตกันแบบปกติแล้วไม่ระวัง

ต้องบอกก่อนมันเป็นความเชื่อส่วนบุคคล
ดังนั้นต้องดูแลตัวเองด้วย
เออนะคะอันนี้ต้องบอกไว้ก่อน
ก็ในมุมของทางคุณแมททิวนะครับ

แล้วก็เพื่อนที่ทำงานร่วมกับคุณแมททิว
เท่าที่ผมได้คุยเนี่ยไม่มีใครโกรธคุณแมททิวนะครับ

ไม่มีใครรู้หรอกครับว่าไปติดมาจากตรงไหน
เพราะคุณแมททิวเองเนี่ยต้องบอกเลยว่าตัวเขาเองเนี่ย

อาจจะไปอยู่ที่สนามมวย

ไปติดมาแล้วก็แน่นอนนะครับว่า

ส่วนคนที่อยู่ใกล้ชิดหรือไปทำงานร่วมกัน

ไม่ใช่ไปเช็ควันนี้แล้วก็จะหยุดไปนะฮะ

ที่จะต้องไปเช็คถึงจะเจอนะครับ
ก็คือกรณีของคุณแมททิวดีนผม

หรือทางภาครัฐที่มีการออกมาประกาศนะฮะ

เขาก็ออกมาประกาศผ่านทางทวิตเตอร์ของเขา

แล้วก็ทำตามขั้นตอนที่หมอสั่งทุกอย่าง

ไม่ได้ใส่ชุดโรงพยาบาลออกมาพูดได้ยังไง

เขารู้เลยแล้วเขารีบประกาศก่อนไง
เขาก็อย่างน้อยมันก็หยุดการแบบ

ไอ้คนที่เขาอยู่ข้างหรือทำงานร่วมกัน
จะได้รู้ตัวแล้วก็กักตัวเองหรือไปหาหมอ

ไม่ใช่มานั่งรออ๋อไม่ได้ผมต้องไปรายงานตัวก่อน
แม่งจะบอกมาแม่งไม่รู้เท่าไหร่นานเท่าไหร่

ผมว่าไอ้แบบนี้มันน่าจะชื่นชมกันนะ
ว่าเออเฮ้ยโอเคคุณรับผิดชอบต่อสังคม
คุณเป็นแล้วคุณออกมาบอกคุณไม่ได้ปิดบังสังคม
แล้วมันทำให้คนอื่นที่ทำงานกับแมททิว

ไม่ใช่ไม่บอกอะไรเลยแล้วกว่าจะบอกต้องรอให้ทางการประกาศ
แล้วยังไงไอ้คนอื่นก็ออกไปเจอคนนู้นคนนี้อีก

เฮ้ยผมว่าต้องคิดวิธีทบทวนต้องคิดใหม่แล้วนะ
เพราะทุกวันนี้คนไทยเป๋นะฮะเดินเดินไม่รู้เดินไปทางไหนแล้วเนี่ย
งงมากเลยแหละเพราะว่าไม่รู้ว่าจะแบบยังไงดี
เออผมบอกเลยว่าล้มเหลว
วันนี้ได้ฟังของทางซิงคโปร์พูดโอ้โหพูดดีมากพี่หนุ่มเนาะ

เพราะทำให้คนในประเทศเขาไม่ได้ตื่นตระหนก
แต่ก็ยังระมัดระวังอยู่อะไรแบบอย่างนี้

ถูกต้องอย่าพูดให้มันรู้สึกว่าเป็นเรื่องไกลตัว

คุณต้องพูดให้รู้สึกว่านี่มันคือเรื่องใกล้ตัวนะฮะต้องบาง

รักษาตัวเองรักษาชีวิตตัวเองเอาไว้นะฮะ
เรื่องของมันก็เดี๋ยวจะไปเข้าการเมืองไม่ดีหรอก

พักพักพักพักนะ แค่นี้ก็เยอะละ อะไปไป

เรื่องของสภาพอากาศตอนนี้วิกฤตก็หนักมาก
เชียงใหม่พุ่งสูงแย่ติดอันดับหนึ่งของโลกกันเลยทีเดียวค่ะ
สูงกว่ามาตรฐาน สี่ถึงห้า เท่า
ปกคลุมไปทั่วจังหวัดติดต่อกันมาหลายวันแล้วนะคะ
ซึ่งขณะที่เว็บไซต์ แอร์ Visual ก็รายงานสถานการณ์ฝุ่นรอบโลกฉบับเรียลไทม์
ช่วงเวลาแปดนาฬิกาก็พบว่าจังหวัดเชียงใหม่ประเทศไทยนั้น

เมืองที่มีมลพิษมากที่สุดในโลกเลย
ล่าสุดนะคะในช่วงเวลา สิบสี่ นาฬิกาที่เว็บไซต์ Airvisual ก็รายงานสถานการณ์ฝุ่น
รวมอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ ก็ลดลงมา

อย่างไรก็ตามประชาชนทั่วไปตอนนี้ก็เฝ้าระวังเรื่องของสุขภาพ
ถ้ามีอาการเบื้องต้นอย่างเช่นไอหายใจลำบากระคายเคืองตาก็ควรลดระยะเวลา
ทำกิจกรรมกลางแจ้งหรือว่าใช้อุปกรณ์ป้องกันตัวเอง
หากมีความจำเป็นถ้าจะต้องออกไปด้านนอกนิดหนึ่งนะคะ
ก็ขอให้คนไทยทุกคนดูแลตัวเองนะครับ
มันถึงเวลาที่เราเองต้องหันกลับมามองตัวเองแล้วก็ช่วยเหลือตัวเองกันแล้ว

ครับผม ไปช่วงหน้าคุณผู้ชมมีภาพปริศนาคล้ายหน้าคนลอยอยู่บนต้นไม้ นะฮะ

หนึ่งในนั้นที่เราพูดไปตั้งแต่ต้นก็คือคุณพลอยเชอร์มานมีผู้จัดการคนเดียวคุณแมททิว
แล้ว เมื่อวานนี้ค่ะก็มีการบวงสวงละครเรื่องเพลิงนาง
เรื่องงานบวงสวงละครเพลิงนางเมื่อวานนี้

และไม่ได้เจอกับพี่ชอตเลยในงาน

ว่าทุกคนในงานเมื่อวานนี้มีโอกาสติดกันหมด
ไม่ใช่พี่ชอตคนเดียวดังที่ข่าวลงไป

ทุกคนคงต้องไปตรวจและปฏิบัติในสิ่งที่ควรทำ
แต่แค่อยากจะบอกว่าใจเย็นค่ะ

เพราะตอนนี้คนที่ตกใจมากคือ
คุณแม่พี่ซึ่งอายุมากแล้ว
ขอความกรุณาในการลงข่าวสารนิดนึงนะคะ

เอ้าพี่ชอตไปงานแล้วยังไงตกใจ

สิ่งที่สื่อเขาพยายามจะสื่อออกไป
คงจะหมายความว่าผู้จัดการของคุณแมททิว
อะไรอย่างเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลย
เหมือนแบบมีการหยิบยกออกมาบอกด้วยว่า

ใช่ อ่าอะไรอย่างเงี้ยนะฮะคือเหมือนกับพยายามยิงไทม์ไลน์อะไรอย่างเงี้ย
คือก็เดี๋ยวต้องดูกันต่อไปนะครับว่า ว่าสรุปแล้วคือจะเป็นยังไง อืมใช่
เดี๋ยวต้องรอชุดชุดล่าสุดเนี่ยชุดล่าสุดที่กำลังไปตรวจเนี่ย
คือคุณม้าคุณกะละแมนะฮะดีเจนุ้ยนะครับแล้วก็ คุณหนูเล็ก
คุณหนูเล็กคุณต่างนานาพวกนี้ที่ไปไปเจอคุณแมททิวแบบจะเนี่ยนะฮะ
ที่กำลังไปตรวจอยู่ถ้าผลออกมาแล้วเป็นบวกแน่นอนครับว่า
มันจะถูกกระจายตัวอีกเพราะว่ากลุ่มก้อนของพิธีกรนักแสดงเหล่านี้เนี่ย

เพราะฉะนั้นก็ต้องไปไล่เบี้ยคนอื่นก็ต้องกักตัวเองเหมือนกัน

สมมุติว่าถ้าไปเจอคุณม้าเป็นผมกักตัว
นี่รถเมย์ด้วยเพราะว่าต้องเจอกับ พี่ม้า รถเมย์กักตัวแน่นอน
เพราะว่าอะไรเพราะว่าพี่ม้ามาที่นี่เมื่อวานนี้
ทีมงาน เพราะฉะนั้นอีกแปดชั่วโมงผมก็จะรู้แล้วว่าผมต้องกักตัวไหม ค่ะ
หรือเผลอเนี่ยเสร็จเนี่ยผมก็จะไปตรวจเลยก็

ไม่รู้ว่ามันอะไรยังไงไงตอนนี้ถูกไหมฮะ

ก็ต้องไปกระจายดูว่าเขาไปที่ไหนมาบ้าง

กักตัวเช็คเลือดเช็คเช็คผลว่าเป็นยังไงถูกไหมฮะ
มันก็จะต้องเป็นไปตามลำดับขั้นตอนหนึ่ง สอง สาม สี่แบบนี้
แล้วก็ต้องออกมารับผิดชอบกับสังคม
ผมว่าเป็นสิ่งที่ดีแล้วก็ทำถูกต้อง
เพราะกว่าจะไปต้องอย่างเช่นว่าต้องไปรายงานตัวไป
ผมเข้าใจไอ้รายงานตัวคงต้องรายงานอยู่แล้วต้องแจ้งอยู่แล้ว

พรรคพวกเพื่อนฝูงประชาชนคนไทยให้รับรู้ก่อนว่าเขาเป็นนะ
เขามีการพูดฟังคลิปอีกทีอะลองฟัง
จะได้แบบหายสงสัยสิ่งที่เขาพูดเปิดคลิปมา
เปิดเปิดมาน้ำไว้เปิดมาน้ำ อะ สวัสดีครับผมแม ทธิวครับ
ก็อยากจะแจ้งให้ทุกคนทราบ
ยิ่งคนที่ใกล้ชิดผมและได้สัมผัสผมในช่วง สามสี่ วันที่ผ่านมาครับ
ไวรัสที่กำลังระบาดอยู่ในประเทศไทยและทั่วโลกตอนนี้ครับ
ยังไงผมจะแจ้งรายละเอียดเพิ่มเติมมา
หลังจากนี้หลังจากที่ที่มีข้อมูลเพิ่มเติมครับ
แต่ยังไงก็แจ้งไว้สั้นก่อนแล้วกันนะครับ

เขาต้องการจะบอกคนที่สัมผัสเขา

เพราะฉะนั้นเนี่ยคนเหล่านี้ต้องกักตัวเองแล้วก็ไปตรวจซะ

คนที่อื่นที่ไม่ได้เป็นแล้วจะออกมาบอกว่าตัวเองเป็นนะ

การที่เขาจะออกมาพูดเนี่ยเขาออกมาพูดเล่นไม่ได้
เขามีครอบครัวเขามีลูกนะฮะ
แต่ว่าอย่างที่เมื่อกี้ผมพูดไปว่า

จริงน่าจะไปไล่จับเรื่องอื่นนะคะตอนนี้

เล่าเรื่องนี้ดีกว่าฮือฮาโพโบราณสามนางอายุรวมกันนี่ สี่ร้อยเก้าสิบหก ปี
ชาวบ้านหมู่บ้านสันหนองเหนียวนะคะหมู่สาม
อยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดพยาวก็รวมตัวกันเลยคุณผู้ชมค่ะ
มาดูต้นโพโบราณสามนางอายุก็สี่ร้อยเก้าสิบหกปีค่ะ
มีลำต้นขนาดยี่สิบสี่คนโอบเลยทีเดียว
อยู่ภายในวัดต่อมใต้นะคะอยู่ที่จังหวัดพยาว
ซึ่งเป็นต้นโพที่ไม่เหมือนใครเนื่องจากว่าต้นโพต้นนี้เนี่ย
จะมีขนาดลำต้นสูงใหญ่แล้วก็มีสามนางค่ะ
หรือว่ามีสามต้นอยู่ในต้นเดียวกันแล้วก็แผ่กิ่งก้านสาขาเป็นพุ่ม
มาตั้งแต่แบบโบราณจนถึงปัจจุบันนี้
ก็ถือว่าต้นโพต้นที่ใหญ่ที่สุดมีอายุร่วมนะคะห้าร้อยปี
แล้วก็แปลกที่สุดในจังหวัดพยาวด้วย
โดยกลุ่มชาวบ้านก็พากันเข้ามาช่วยกันอนุรักษ์รักษาเอาไว้
เพราะถือว่าเป็นต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ที่คู่กับศาสนาพุทธ
แล้วก็ยังเป็นของคู่กับวัดบ้านต่อมใต้
ซึ่งถือว่าเป็นศูนย์กลางรวมจิตใจของชาวบ้าน
จากการตรวจวัดความใหญ่ของต้นโพโบราณนี้

ต้องใช้คนแบบยี่สิบสี่คนโอบเลยทีเดียว

โดยมีชาวบ้านบางคนเอาอายุของต้นโพ
แล้วก็เลขคนโอบเลขวัดอะไรเนี่ยนะคะ
นำไปเสี่ยงโชคกันไปวันนี้วันที่เท่าไหร่นะคะสิบสามแล้วไง
เข้าใจกันได้ ของพี่หนุ่มมีเรื่องอะไรไหมคะ นะครับ
ไปเรียกว่าเห็นกันเกือบทั้งหมู่บ้านนะฮะเป็นภาพติดปริศนาคล้ายกับหน้าคน
คุณผู้ชมครับแล้วไปลอยอยู่บนต้นไม้เขาบอกมันกระสือหรือเปล่าก็ไม่รู้
แต่กระสือมีเหรอ อะเดี๋ยวไปดูไปดูหน่อยนะฮะดูภาพนี้ครับ นั่นน่ะสิ
นี่ของเรานี่มันกว่าจะขึ้นมานานเหมือนกันนะแต่ละข่าวเนี่ยนะภาพแต่ละภาพ
นี่คุณผู้ชมเห็นไหมฮะ ไม่รู้คืออะไร
เนี่ยนะครับผู้สื่อข่าวก็ลงพื้นที่นะฮะไปที่หมู่บ้านหนองกระเบา
ตำบลลาดตะเคียนจังหวัดประจีนบุรี
ได้พบกับเด็กนักเรียนหญิงสองคนครับ
นำเอาภาพถ่ายที่พี่ชายถ่ายได้ในคืนวันเดียว

บอกว่าเป็นภาพถ่ายคล้ายกับใบหน้าคนนั้น

โดยเด็กหญิงบอกว่าถ่ายได้ที่ต้นมะขามในหมู่บ้าน
แต่ไม่กล้าบอกว่าอยู่พิกัดใดแน่
แต่บอกนะฮะว่าอยู่ในหมู่บ้านนี้แหละ

ต่างพากันจับกลุ่มพูดคุยกันต่างนานา

แต่เพียงสั้นว่าไม่รู้แล้วก็ไม่เห็น
และได้มีการถามเด็กหนุ่มวัยรุ่นในหมู่บ้านนะครับ

บอกแต่ว่ามีคนบอกว่ามีเห็นคนเห็นแสงไฟประหลาดกันหลายคน
ตนเองเนี่ยได้ดูก็รู้สึกเฉยนะ

ทางด้านป้าแดงนะฮะป้าแดงอายุหกสิบปี

ว่าเมื่อก่อนนั้นเคยได้ยินคนพูดถึงไฟแบบนี้

กระทั่งมาได้เห็นได้ยินเนี่ยแหละนะฮะ
ตนเองเนี่ยคิดว่าไอ้แสงไฟที่เห็นกันเนี่ยนะฮะ
น่าจะเป็นแสงไฟที่มันแปลกจริงนั่นแหละ
ส่วนใครจะเชื่อเป็นแสงอะไรหรือไม่นั่นก็ไม่ว่ากัน
ใครจะไม่เชื่อก็เรื่องของเขานี่ป้าแดงบอกแบบนั้นนะฮะ
ตนเองเคยได้ยินมาเกี่ยวกับเรื่องราวของว่านบางอย่าง

เรียกว่าว่านว่านอะไรว่านโพรงใช่ไหมอืม

เขาบอกว่าคนเลี้ยงไม่ดูแลเนี่ยมันอาจจะกลายเป็นกระสือเป็นผีโพรง

เป็นหน้าคนยังไงวะเนี่ยผมยังดูไม่ออกเลย
เราดูจากรูปไงพี่เขาจะจินตนาการเอาอะไรอย่างนี้ไหม อืม

จากบ้านไหนไกลแล้วเห็นพอดีทะลุออกมาจากต้นไม้อะไรอย่างนี้ใช่ไหม

นี่เห็นไหมข้างบนกลมเป็นเหมือนแบบเป็นหัว

ภาพจากภาพจินตนาการเราต้องใช้จินตนาการ
เออถึงจะดูออกพี่ต้องจินตนาการนิดนึงดิ

ไม่รู้เลยปีนห่อเหินอยู่บนต้นไม้ได้

อีกเรื่องหนึ่งไปที่ประจีนบุรีคุณผู้ชมค่ะ

ฝันแบบฝันมงคลเลย
มีเลขโผล่มาบนกระดองด้วยนะคะ
ที่บ้านของนายมวลชนและนางกุลยานะคะ

ชาวบ้านที่รู้ข่าวก็แห่กันมาดูพญาเต่าที่แปลกประหลาดมาก

พบว่าเป็นเต่าที่มีรูปร่างไม่เหมือนกับเต่าทั่วไป
โดยชาวบ้านเชื่อว่าเป็นพญาเต่าที่มาให้โชคลาภ
เจ้าของบ้านได้ทำขันห้าเพื่อมาขอขมา
เจ้าที่เจ้าทางให้พญาเต่าเปิดโชคเปิดลาบให้พวกตน
รวมทั้งชาวบ้านในงวดนี้ด้วยนะคะ
พร้อมกับนำแป้งมาโรยบนหลังแล้วก็ท้องเต่าเพื่อส่องหาเลขเด็ด
ซึ่งก็ไม่ผิดหวังพญาเต่าให้เลขมาคุณผู้ชม
ห้าเจ็ด สร้างความฮือฮากันใหญ่เลย
ด้านในมวลชนกับนางกุลยาสองสามีภรรยาก็เปิดเผยบอกว่า
ก่อนหน้านี้เนี่ยมีฝนตกลงมาอย่างแรง
แล้วก็มีเต่าเนี่ยคลานเข้ามาในบ้าน
แต่ก็ไม่รู้ว่าเป็นเต่าอะไรเพราะไม่เคยเห็น
ซึ่งวันแรกที่พบเต่าเนี่ยฝันเห็นในหลวงราชการที่สิบลงรถ
บริเวณที่บ้านนะคะชาวบ้านก็ตีเลขเป็นเลขหนึ่ง
พร้อมกับเลขที่บ้านของตนเองคือ แปดเก้า
ชาวบ้านที่ทราบข่าวก็แห่กันมาดูเพื่อขอเลขเด็ด
ส่วนเตายังเลี้ยงเอาไว้ที่บ้านนะคะ
แต่แป้งเต็มเลยเต็มตัวไปหมดเลย
ตอนนี้ขาวเชียเต่าขาวเลย ขาวใหญ่เลย ขาวมากนะ อ่านี่นะ สบายละ ลื่นนะนะทาแป้งสบาย โอ้โห เออเออ นี่อีกไหมหรือปิดก่อน เต่าใช่ไหมคะมีคนเลี้ยง เออเอา อีกเรื่องหนึ่ง ปิดปิดเบรกก่อนใช่ไหมอะจริงๆต้องบอกอย่างนี้
หลายคนไม่ใช่แค่เฉพาะแบบกระทบกันหมดนะสำหรับโควิด สิบเก้า
ตัวนักแสดงศิลปินนักร้องอะไร

อย่างคุณจ๊ะอาสยามบอกโดนยกเลิกคิวงาน
เมื่อ วานนี้ ลาล่าลูลูมาร้องไห้นะ เรียกว่าเยอะเลยอะ
ใช่เขาโดนยกเลิกหมดเลย ร้องไห้เลยโดนยกเลิกเลย
เนาะอ้าวไม่เป็นไรแต่ก็ต้องสู้กันต่อไปเนอะเราจะทำยังไงได้

คุณเวียเองก็ห่างจนทนไม่ไหว
โพสต์รูปของคุณเบลล่าประกาศกลางไอจี

สงสัยว่าจะเป็นกับคู่นี้นะคุณผู้ชม

ก็โพสต์ภาพของสาวเบลล่ารานี

พร้อมกับระบุข้อความบอกว่าคิดถึงคนนี้
ช่วงนี้ก็เที่ยวบ้านเราเนอะพักผ่อน
ใช้ชีวิตให้มีความสุขดูแลสุขภาพ
เวลานี้ล่ะที่เราจะกลับมาทบทวนตัวเอง
ความสุขมันอยู่รอบตัวเราทุกวินาทีอยู่แล้ว
มองให้เห็นหาให้เจอแล้วใช้ชีวิตกับมัน

มีข่าวออกมาว่าเนี่ยถ้าเกิดว่าไป

ท่านเลยต้องตอบเพราะนักข่าวไปถามว่า

สมมุติถ้าเราเป็นประชาชนธรรมดาทั่วไปที่เราติดแล้ว
เราจะมีการชี้แจงหรือแจ้งยังไง
เพราะเราก็ไม่รู้จริงว่าเราจะแจ้งไปที่ไหน
หรือโรงพยาบาลที่เราไปหา
เขาจะมีการแจ้งไปที่กระทรวงสาธารณสุขเองหรือเปล่า

บางทีมันก็ต้องเป็นข้อมูลให้กับประชาชนด้วย

ครับตอนนี้เราพยายามติดต่อไปนะฮะ

เอามารถเมย์เล่าเอามาเอามารถเมย์เล่าให้ฟัง

ก็โดนโดนกรณีเกี่ยวกับเรื่องของการยกเลิกงาน
ไม่เว้นแต่ประชาชนทั่วไปเหมือนกันนะคะ
แม้แต่การยกเลิกงานนี้
คุณจ๊ะบอกว่าก็โดนหนักอยู่ทีเดียว
ถูกยกงานกันจนแบบหลายคนน้ำตาไหล
ซึ่งคุณจ๊ะอาสยามก็โพสต์ภาพนั่งหน้าเศร้า

งานยกหมดแล้วมีนาเมษาพฤษภา

โดยแฟนก็เข้ามาให้กำลังใจกันมากมายทีเดียว
มีผู้ใหญ่ใจดีติดต่อมาหางานกินข้าวค่ะคุณผู้ชม
ซึ่งสาวจ๊ะก็บอกว่าขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะคะ
ตั้งแต่หนูเกิดมาเนี่ยหนูก็ไม่เคยรับงานทานข้าวเลย
ขณะก็มีคนเข้ามาคอมเมนต์แซวบอกว่าอยากทานข้าวด้วยอะ

ซึ่งสาวจ๊ะก็ตอบมาบอกว่ามาที่บ้านเลยค่ะ

เมื่อวานก็มีนะครับมีกรณีของลาล่า
ก็ออกมาพูดเหมือนกันนะครับ

ท่านอธิบดีกรมการแพทย์ใช่ไหม

นะคะนายแพทย์โอภาษย์การกวินพงศ์อยู่ในสายกับเราแล้ว

ครับสวัสดีครับ ครับ สวัสดีครับคุณอ่าอันนี้ ชัดเจน แล้วฮะ
คือสิ่งที่ท่านชี้แจงเมื่อกี้นี้ก็คือ
กรณีที่ว่าท่านเองไม่ได้เป็นคนพูด
ถูกไหมฮะเรื่องของคุณแมททิวว่าครับ

ก็ขออนุญาตชี้แจงเป็นเหตุการณ์อย่างนี้นะครับ
ได้ลำดับให้ถูกต้องนะครับ คือประการแรกเนี่ย ครับครับ
ก็มีพี่ๆน้องๆนักข่าวถามว่าเห็นข่าวคุณแมทธิว
ที่ได้โพสต์ว่าป่วยเป็นโรคโควิด สิบเก้า หรือเปล่า
นะครับผมก็เรียนไปว่าก็ได้เห็นข่าวอยู่นะครับ
อันนี้น้องๆนักข่าวก็ถามว่าแล้วเขาเป็นจริงหรือเปล่า
ผมก็เรียนว่าเป็นไม่เป็นนี่ผมไม่ทราบนะครับ
เพราะว่าผมไม่ได้มีหน้าที่เกี่ยวข้องในการรักษา
หรือเป็นการสอบสวนโรคนะครับ นะ นักข่าวก็ถามต่อแล้วว่าถ้า อืม
เขาเป็นจริงและเขาโพสต์ใน โซเชียลมีเดียเนี่ยผิดไหม อืม
ได้บอกน้องนักข่าวไปว่า ข้อมูลการสุขภาพหรือข้อมูลเจ็บป่วยเนี่ย
เป็นข้อมูลส่วนบุคคล งั้นโดยหลักก็คือเอ่อ
เจ้าหน้าที่สุขเนี่ยไม่มีสิทธิ์ที่จะเอาข้อมูลบุคคลเนี่ยไปบอกคนอื่น
นอกจากเจ้าตัวยินยอมนะ ครับแล้วก็ถ้าเจ้าตัวเขาจะบอกว่าเขาเป็นโรคอะไรครับ
ก็เป็นสิทธิ์ของเจ้าตัวอันนี้ก็ไม่ผิดอะไรนะครับ อืม
อันนี้น้องนักข่าวก็ถามต่อว่าแล้วถ้าเกิดเขาไม่ได้ป่วยล่ะจะปิดไหม
อืมผมก็เลยนำเรียนว่าโดยหลักทั่วๆไปก็คือการนำข้อมูลที่ไม่เป็นความจริง
ในออนไลน์หรือโซเชียลมีเดียเนี่ย แล้วอาจจะทำเกิดความตื่นตระหนกหรือเสียหายเนี่ย อืม
ก็อาจจะเข้าข่ายพรบคอมพิวเตอร์ได้ ครับผมก็คือพูดง่ายๆคือมี
โอเค ท่านท่านเปิดทีวีอยู่หรือเปล่าครับที่บ้าน ก็ตอบโดยหลักการทั่วๆไปนะครับ ข่มขู่คุณทิวอะไรนะครับ ท่านอธิบดีครับ ตอนนี้ท่านอยู่ข้างนอกนะฮะ โอเค เสียงเสียงอาจจะไม่ค่อยไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ท่าน เสียงมันอาจจะแบบว่า มีการ
ครับเอ่อคุณรถเมย์อยากทราบ รถเมย์อยากทราบเรื่องหนึ่งค่ะณตอนนี้เนี่ยบางทีเรา

ถ้าเราอยู่ดีไปเช็คจากทางโรงพยาบาลเอกชน
หรือว่าที่ไหนก็แล้วแต่ปรากฏว่าเรารู้ตัวเรา

ทางกระทรวงสาธารณสุขถึงจะรับรู้ว่าผู้ป่วยคนนี้ไม่สบาย
ครับคือการแจ้งตามกฎหมายพรบโรคติดต่อเนี่ย ผู้ที่แจ้งเนี่ยมีอยู่สามส่วนนะครับ
ก็คือหนึ่งเจ้าของสถานพยาบาลนะครับเช่นผู้อำนวยการโรงพยาบาลถ้าทราบว่ามีคนไข้
ต้องแจ้งที่เจ้าพนักงานควบคุมโรคติดต่อภายในสามชั่วโมง
จะต้องแจ้งเจ้าพนักงานควบคุมโรคภายในสามชั่วโมงเช่นเดียวกันครับ
อันนี้ก็ทำให้เจ้าพนักงานที่มีหน้าที่ตามกฎหมายที่จะควบคุมโรคติดต่ออันตรายได้ทราบครับผม
ครับผมเอ่อเท่าที่ผมทราบมาเนี่ยมันมีกรณีที่บางทีผู้ป่วยอะอย่างคุณแมทธิวเนี่ย
ตอนแรกเหมือนกับจะถูกถูกแจ้งว่าอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งประกาศ อันนี้ข้อเท็จจริงเป็นยังไงฮะ ค่ะ
คือเจ้าตัวเนี่ยคนป่วยเนี่ยไม่ไม่ไม่อยู่ในข่ายที่จะต้องแจ้งให้เจ้าหน้าที่ทราบนะครับ
อย่างที่ได้นำเรียนครับคนที่แจ้งเนี่ยก็จะประกอบด้วยเจ้าของสถานพยาบาลเจ้าหน้าที่ห้องแลบนะครับ
หรือเจ้าของบ้านนะครับ ที่ทราบว่าเขาป่วย แล้วก็ส่วนใหญ่เวลาไปตรวจเนี่ยก็จะไปตรวจที่คลินิกอืม
ห้องแลบแล้วก็โรงพยาบาลนี่เป็นหน้าที่ของสถานพยาบาลห้องแลบที่จะต้องแจ้งเจ้าหน้าที่ครับผม

นี้ถูกต้องไหมคะ จะต้องแจ้งไปที่กระทรวงถูกต้องครับผม อืมอืมแล้วแต่คุณแมทธิวก็มีสิทธิ์ที่เขาจะประกาศได้ถูกไหมฮะเพราะเขาเองก็เป็นห่วงสังคม
มือนกันว่า เป็นข้อมูล ใช่ครับ ก็เป็นข้อมูลส่วนบุคคลนะครับเขาสามารถที่จะบอกใครได้ว่าเขาเป็นโรคอะไรครับผมแต่เจ้าหน้าที่ไม่มีสิทธิ์ ไปบอกเขาโดยที่เขาไม่ยินยอม
ครับท่านครับขอโทษนะฮะพอดีพอดีได้มีโอกาสคุยกับท่านผมถามนิดนึง
ตกลงไอ้กรณีของเงินค่าตรวจเนี่ยสุดท้ายแล้วเนี่ยนะฮะความชัดเจนอยู่ตรงไหนฮะจน
สรุปคือเราต้องจ่ายกันเองหรือว่ายังไงฮะ
คือในกรณีที่เข้าข่ายที่ทางกรมควบคุมโรคเขาประกาศนะครับ
เช่นคนไข้ที่มีไข้ไปต่างประเทศหรือไปสัมผัสผู้ป่วยมาเนี่ย
นี่หมายถึงในกรณีของประกันสังคมก็ได้ใช่ไหมคะ
ครับทุกสิทธิ์ครับผมอันนี้กรมควบคุมโรคเขาจะดูแลให้
ในกรณีที่ไม่สามารถเบิกได้นะครับ

ทั่วไปอยากจะตรวจ โดยที่ไม่เข้าข่าย
ที่กรมควบคุมโรคกำหนดเช่นไม่มีประวัติไปต่างประเทศ
มีอาการสงสัยอยากจะตรวจอันนี้จะต้องเสียค่าใช้จ่ายเองครับผม
ตรงนี้ขอโทษนะฮะมันจะเป็นช่องว่างหรือเปล่าครับท่าน
กรณีที่สมมุติว่าคนไม่มีสตุ้งสตังค์
แล้วอยากจะไปตรวจเพราะตัวเองรู้สึกว่า
ใกล้กับคนที่อาจจะเป็นโรคนี้หรือเปล่า

ถามเพราะอะไรเพราะว่า อ๋อไม่มีสตังค์ ไม่มี

ก็เลยไม่ตรวจแล้วมันทำให้รอยของโรคมันแพร่ออกไปได้อีก
รถเมย์เคยเจอกรณีหนึ่งมีน้องที่รู้จักกันไปต่างประเทศมา
แล้วก็มีอาการหลายอย่างดูว่าน่าจะเป็นเลย
ไปตรวจปรากฏว่าโรงพยาบาลก็บอก

ทำยังไงคะเพราะจริงจริง
เราอยู่ในกลุ่มเสี่ยงเลย อ่าถ้าไม่
แน่ใจนะครับ สามารถโทรไปสอบถามที่หนึ่งสี่สองสองนะครับและถ้าเขาดูแล้วว่าอาการเข้าข่าย
จะมีรถไปรับที่บ้านเลยได้อย่างนี้
เป็นต้นนะครับผม อืมนะฮะเอา
ครับผมขอบพระคุณมากนะครับที่ท่านอธิบดีโทรมาชี้แจงนะครับ ค่ะ
นะครับผม ขอบคุณครับขอบคุณครับ นายแพทย์โอภาส ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
การกวินพงศ์ก็อธิบายให้กับเราได้ฟังกันนะคะ
ผมเอาเวลาหมดนะฮะวันนี้ก็เป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ
คุณแมททิวนะครับแล้วก็คนที่ไปใกล้ชิดคุณแมททิวนะฮะ

จะรู้กันว่าคุณกะละแมคุณม้าหรือคนอื่น
ถ้าคุณม้าพรุ่งนี้ประกาศมาว่า ผลเป็นบวก
เราสองคนกักตัว ตรวจเหมือนกัน นะฮะพรุ่งนี้มาลุ้นกันนะครับ ไม่ได้มา ค่ะ